คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาระบบอุปถัมภ์ในระบบราชการไทยให้เป็นรูปธรรม
สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้มีการจัดเวทีสัมมนาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาระบบอุปถัมภ์ที่สร้างผลเสียหายให้กับระบบราชการไทยนะครับ
โดยได้มีการระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อรวบรวมไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ในวิธีสัมมนาก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากหากจะกำจัดให้ออกไปจากสังคมไทยแบบเบ็ดเสร็จ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงทหารตำรวจ และข้าราชการที่มักจะคำนึงถึงแต่เฉพาะพรรคพวกของตัวเองครับ
ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังมีปัญหาเรื่องของระบบอุปถัมภ์ที่ยังแก้ไม่ตก โดยเฉพาะในระบบราชการ
จนทำให้กัดกร่อนศักยภาพการแข่งขันของผู้ที่มีฝีมือ
ทำให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติมองว่าปัญหานี้คืออีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ควรถูกหยิบยกมาเป็นวาระแห่งชาติ
โดยหลังจากการระดมความเห็นจากหลายภาคส่วน มาตรการและแนวทางป้องกันในระยะสั้นที่ทำได้ดีที่สุดขนาดนี้
คือการใช้กระแสสังคมกดดันร่วมกับการใช้กฎหมายที่เข้มข้น
เช่นข้อเสนอของนายสังสิทธิพิริยรังสรรค์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เพื่อกดดันให้สังคมเกรงกลัวระบบอุปถัมภ์
รวมถึงต้องมีกฎหมายที่เข้มข้นห้ามไม่ให้ผู้มีประวัติเกี่ยวข้องกับการทุจริต
กลับเข้ามาสู่การเมืองตลอดชีวิต
อกจากนี้ต้องมีกฎหมายคุ้มครองผู้ที่แจ้งเบาะแสการทุจริต
ให้ได้รับความปลอดภัยและมีสินน้ำใจตอบแทนเพื่อเป็นแรงจูงใจ
ขณะที่กระบวนการยุติธรรมต้องเอาจริงเอาจังและเป็นกลาง
รวมถึงต้องทำให้การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนั้นง่ายขึ้น

ขณะที่การป้องกันในระยะยาวต้องปลุกจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนมีคุณธรรมจริยธรรม
เพื่อเปลี่ยนวัฒนธรรมและนิสัยคนไทยใหม่
ไม่ให้ยอมรับกับระบบนี้ โดยต้องค่อยๆทำไปอย่างช้าๆ
นายศรีมาศรีมานันอดีตเลขาธิการสำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือกพ.
หนึ่งในบุคคลที่อยู่กับระบบราชการไทยมานานยอมรับว่า

ซึ่งยังติดนิสัยนับความอาวุโสใช้ตำแหน่งเอื้อประโยชน์ของพวกพ้อง
โดยเฉพาะกลุ่มทหารตำรวจที่มีการโยกย้ายตำแหน่งระดับสูง
หากจะช่วยกันทำให้ระบบอุปถัมภ์ลดลงอย่างเห็นผลเป็นรูปธรรม

ทั้งทหาร ตำรวจ ข้าราชการ พลเรือน ต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ในเวทีสัมมนาจะลงความเห็นเหมือนกันว่า
การแก้ระบบอุปถัมภ์นั้นทำได้ยาก
และเราจะยังคงเห็นระบบนี้อยู่ในสังคมไทยต่อไป
แต่ก็เชื่อว่าแนวทางที่ได้ข้อสรุปออกมานั้น
จะช่วยยับยั้งให้ระบบอุปถัมภ์ในแวดวงข้าราชการลดลงได้
นำโชคบุญชู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน